ปันกับกันกับบอยสลับที่กัน เดี๋ยวเข้าไปไหน
ไม่อะไร
หนึ่งบาท เป็นตัวเด้อ ค่ะวันนี้พวกพวกเราก็

มากๆ คือถ่ายกับทั้งกลุ่มเด็กอนุบาลจนไปถึงวัยสูงอายุกำลังรำไทยเก๊กกันอยู่อะไรอย่างงี้สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะก็สนุกค่ะเพราะว่าเป็นโฆษณาที่ได้เต้นเย

ส่วนหนึ่งเองก็ร้องได้เต้นได้จัดเต็มไปเลย

ถูกใจพี่ๆโอตายังไงบ้างคะ ค่ะ

หรือรู้สึกว่าปกติก็เราจะเต้นแต่เพลงของพวกเราใช่ไหมคะ

รวมไปถึงเสื้อผ้าก็เป็นอีกแนวหนึ่งด้วย
แต่ก็ยังเป็นคงคอนเซปต์น่ารักน่ารักอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ได้ลองทานอะไรกันมีหลากหลายรสเลยใช่ไหมครับ อ่ามี

คอลลาเจน ชาเขียว งาดำใช่ไหมคะ ใช่

ก็คือเหมือนเป็นแบบว่ายังไงก็
คุณชินกันตั้งแต่คนไทยตั้งแต่เล็กๆแล้วเนาะเพราะว่านี่ก็ กินนม ใช่
แล้วที่บ้านคุณยายก็ชอบกินมากเลยค่ะ

กินนมตัวสูงขึ้นไหมรู้สึกสูงสูงขึ้นนะคะเราอะ ก็ก็สูง
ก็ช่วยให้สูงขึ้นนิดนึงด้วยค่ะ ใช่
สูงแซงพี่ๆแล้วอะ สิบเซนสิบเซนใช่ไหม ก็
ก็จากกินมาก็สูงขึ้นประมาณห้าเซน

สุดท้ายฝากกันนิดนึงค่ะ ฝากฝากกันนิดนึง เออ อ๋อ
ก็ฝากทุกคนนะคะ ก็ดื่มแลคตาซอยกันเยอะๆนะคะ
จะได้ จะได้สูง สูง แข็ง แรงแล้วก็สุ ขภาพร่างกายที่ดีค่ะ แข็ง แรง เนาะใช่
วันค่ะ ช่วงนี้ยังงานแน่นทุกวันยังไงไหมคะแต่ละคน ก็มี
แบ่งกันไปค่ะก็วันหนึ่งอาจจะมีหลายงานก็ต้องมีการแบ่งทีมไปบ้าง
แต่ก็คือมีงานเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะอีเวนต์ก็จะแยกไปหกคนบ้างค่ะ อย่างเรื่องการเรียนยัง แบ่งให้การเรียนเป็นหลักอะไรเงี้ยไหมคะ
พวกเราเองก็ยังมีการเรียนกันตามปกติค่ะ
อาจจะเป็นแบบว่าช่วยเอามาให้เพื่อนๆช่วยกันดู
เพราะว่าวงเราก็มีหลากหลายอายุกันขึ้นไปใช่ไหมคะ
บางทีซัจจังก็แบบเอ้ยพี่วันนี้เรียนเรื่องนี้แบบเอ้ยเหนื่อยมากเลยอะไร
พี่ก็อาจจะเฮ้ยสัจจังใช้วิธีจำแบบนี้ก็ดีนะ

ใช่ค่ะ ใช่ไม่ ทิ้งค่ะแบบเหมือนถ่ายงานอยู่เวลาเป็นถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ไม่ทิ้งเรื่องการเรียน ใช่ค่ะ
ก็ช่วงระหว่างพักที่รอคนอื่นถ่ายก็มีเอาหนังสือขึ้นมาอ่าน

เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ต่อไปยังไงไหมคะ
ก็จะเข้าช่วงเดือนตุลาหรือสิงหา

หาคม รวมไปถึง คะอ๋อ กับการได้เล่นหนังเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรตามติดชีวิตพวกเราเลยค่ะ
คือถ่ายพวกเราตั้งแต่ในห้องซ้อมจนไปถึงขึ้นเวทีไปแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เบื้องหลังที่อยู่หลังเวทีก็จะมีให้ดูด้วยค่ะ

ใช่ ตื่นเต้นไหมคะมันก็จะเป็นแบบอาจจะ feel หนังเพิ่มไปหน่อยอะไรเงี้ย จ
จริงแล้วที่ถ่ายมาก็เป็นแนวพวกเราแบบเรียวๆเลยค่ะ
พี่เขาแค่เหมือนคอยมาทำแล้วก็อาจจะมีช่วงสัมภาษณ์พวกเราเล็กน้อย
แต่ว่าจะเป็นหาแบบให้เป็นตัวเรามากที่สุด
เพราะฉะนั้นเรื่องการตอบอะไรก็ตามพวกเราเลยแบบไม่ได้คิดมากขนาดนั้น
เพราะว่าตอบเป็นสิ่งที่เป็นตัวเราเองจริงค่ะ

ใช้ชีวิตตามปกติค่ะไม่ได้แบบว่ากลัวกล้องหรืออะไรค่ะ

เป็นช่วงที่เคยเกิดเมื่อนานมาแล้วอะค่ะ
พอหลังจากที่พวกเราได้ตัดสินใจพูดออกไปว่า
แล้วก็มีบางส่วนที่ออกมาขอโทษด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่พวกเราเองก็ขอบคุณมากๆที่ยังคงคอยติดตามพวกเราค่ะ
อืม ไม่มี ค่ะ น่าจะเป็นยัง ค่ะเพราะ ว่าแฟนคลับเองก็ช่วยๆกันเป็นหูเป็นตาให้ คือยังไม่ได้เจออะไรแบบ
ก็คือพยายามจะคอยเตือนว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เดี๋ยวให้เวลาส่วนตัวน้องด้วย
พวกเราเองก็จะพยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุด
ค่ะใช่ค่ะ ได้ ขอพี่อีกนิดนึงกับ เรื่องดราม่าจริงๆเป็นไงบ้างคะ ก็

แล้วก็ วันนี้เหมือนกับว่าเรื่องมันก็เริ่มซาซาลง
ก็กลายเป็นเหมือนหยอกล้อกันขำๆบางคนแบบว่ามาเจอกันมาทักกัน
อบใส่ไม้อะไรอย่างงี้ตลกตลกกันไปค่ะคือไม่ได้ซีเรียสแล้ว
ใช่ ค่ะ ก่อนหน้าตัว เรายังน้อยขนาดไหนไหมคะ
ก็ไม่ได้น้อยมากค่ะ เหมือนเราก็เข้าใจว่า
คือเราต้องมองก่อนค่ะว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
ถ้าเกิดปัญหามันเกิดที่ตัวเราเราก็ต้องแก้ไขที่ตัวเรา
ถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดจากที่คนอื่นที่เขาไม่ชอบเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราไปบังคับให้ทุกคนมาชอบเราทุกคนมันก็ไม่ได้ค่ะ
มันก็ต้องมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบค่ะก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนเป็นคำพูดติดปากค่ะใช่เป็นฉายาของเพื่อน
ตอนกระแสมันออกมาครั้งแรกตอนนั้นคุณตกใจหรือยังไงไหมคะ
จริงก็ตกใจค่ะคือไม่คิดว่าจะดราม่ากันหนักขนาดนี้
รู้ค่ะ
คือตอนแรก คือลังเลมากว่าจะกบใส่ไม้หรือจะอบใส่ไม้ดี
แต่ว่าสุดท้ายก็ตอบไปว่าอบใส่ไม้เพราะว่าเออไหนๆก็ผิดแล้วก็เอาตลกตลกไปเลยก็ได้
คือหนูไม่ได้ใช่คือไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ผิดสักข้อสองข้อไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะทำให้เราเกรงกับการออกรายการครั้งต่อๆไปยังไงไหม ก็
คงไม่เก่งค่ะหนูก็จะเป็นของหนูอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะมีทำการบ้านให้เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ อย่างคำนี้ก็กลายเป็นคำที่เรียกต่อชื่อเราแล้วเนาะ ใช่

แต่ก็ยังถูกล้อเลียนในโซเชียลอยู่เยอะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรคือหนูมองว่าเรื่องนี้มันก็
ยังไงอะคืออย่าไป ให้มันมาทำร้ายชีวิตเรามากค่ะ

ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่เอ่อแฟนคลับที่ไปแล้วทิ้งน้ำที่คาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
แบบว่ามีวิธีการอยากจะบอกเขายังไงบ้าง ก็ อืม
จริงแล้วเหมือน คือเข้าใจได้ว่าซื้อน้ำก็คือเป็นเงินของเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ว่าเหมือนก็อยากให้คิดถึงใจคนทำนิดนึงว่า เออถ้าสมมติทำแล้วก็อาจจะทำบุญก็ได้
แบบจิตอาสาก็คือเอาไปแจกหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
ไปแบ่ง เพื่อนๆค่ะ ค่ะเอาไปแบ่งเพื่อนๆอะไรอย่างนี้หนูก็เข้าใจว่าเหมือนทุกคนก็อยากได้ที่รองแก้วใช่ไหมคะ แล้วก็
แบบซื้อกันทีละประมาณสิบแก้วขึ้นไปก็อาจจะถือกันไปไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดก็เพลง River ใช่ ที่ปล่อย ไป อืม ใช่ River
แล้วก็เพลงที่เพิ่งออกมาโชว์ล่าสุดก็คือ
ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลของ โชนิจิวันแรกนะคะ
ก็ในอัลบั้มก็เราตอนนี้ก็มีอัลบั้มรวมที่วางขายเรียบร้อย

เข้าใช้เครื่องเลย ผู้บริหารค่ะ ขออนุญาตนะครับ